ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะนอกจากจะนำเสนอข่าวแล้วค่ะ
เราอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกลับมาด้วยว่าคุณผู้ชม
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวที่เรานำเสนอ
โดยเฉพาะข่าวที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของคุณผู้ชม
พื้นที่ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะคะคืออ่าวลึกค่ะจังหวัดกระบี่
เขามีการแข่งขันมอเตอร์ครอสมอเตอร์ครอสในแข่งขันปกติมันก็โอเคนะ
อ่าก็ไปแข่งขันกันแต่สถานที่แข่งขันเป็นถ้ำ อ้าว
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรส่งเข้ามาในไลน์หรือคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
เป็นคนอ่าวลึกบอกกันเข้ามาหน่อยถ้าคุณมีข้อมูล
เพราะตอนนี้กำลังตามหาตัวอยู่นะว่าใครเป็นคนจัดทวนาเมนต์นี้
แล้วตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะแล้วไปจัดตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยนะคะ
เอาสรุปว่าเขาไปแข่งมอเตอร์คลอสในถ้ำ

ค่ะ เอาไปวิบากในถ้ำ เออแล้วถ้ำนี้เป็นโบราณสถานด้วยนะ ใช่ค่ะ โอ้ยเอาแล้วไปกันหลายคนด้วยนะคะ
คลิปนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็แชร์ต่อต่อต่อกันไปค่ะ
ในโลกโซเชียลมีเดียตอนแรกเนี่ยเริ่มที่กระบี่หลังจากนั้นกระจายทั่วประเทศแล้วค่ะ
ลักษณะนี้เป็นการจัดกิจกรรมแข่งรถวิบากเส้นทางผ่านถ้ำถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำโต๊ะหลวงตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
และถ้ำโต๊ะหลวงเนี่ยเขาเป็นถ้ำที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
จัดอยู่ในลำดับที่ สามสิบห้า ของโบราณสถานในอ่าวลึก เนื่องจากว่าในถ้ำเนี่ยไปเจอภาพเขียนสีโบราณด้วย
เรื่องนี้ทำให้คนในกระบี่ไม่พอใจมากค่ะตั้งคำถามตอบกลับไปเลยบอกว่าเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ย
ที่ใช้โบราณสถานเป็นสนามแข่งรถและใครเป็นคนอนุญาตให้จัดการแข่งขัน
ถ้าไม่มีการอนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดด้วยนะ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก
เรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยเดินทางไปสอบถามผู้รู้ในท้องถิ่นนะคะ
นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพรเป็นอาสาสมัครของกรมศิลปากรจังหวัดกระบี่
เป็นหนึ่งในนักสำรวจถ้ำในจังหวัดกระบี่ด้วยค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายแก่ถ้ำโต๊ะหลวง
เพราะถ้ำแห่งนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
ตามประกาศของกรมศิลปากรแล้วค่ะ
ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยมองว่ามันไม่สมควรแน่นอนนะคะ
เพราะการจัดกิจกรรมลักษณะนี้จะส่งผลกระทบต่อแหล่งโบราณคดีที่สำคัญ
จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ถ้ำไหนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โบราณสถานหรือไม่
มันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วในการนำรถเข้าไปขี่ในถ้ำแบบนี้นะคะ
ถ้ามีการดำเนินคดีจะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกินเจ็ดแสนบาท
ซึ่งถือเป็นโทษที่หนักเลยนะคะ
ด้านในบัญชาธนูอินในอำเภออ่าวลึกพร้อมด้วยนายวิรัตอยู่เป็นสุข
หัวหน้าหน่วยรักษาป่าที่กบห้าปลายพระยาและผู้นำท้องถิ่นค่ะ
เข้าไปตรวจสอบที่ถ้ำแห่งนี้นะคะ
จุดที่เกิดเหตุเขาไปเจอด้วยว่ามันอยู่ในภูเขาขนาดใหญ่

ชั้นที่สองซึ่งต้องเดินขึ้นไปมันสูงมันชัน

พบร่องรอยการขึ้นเป็นทางของรถจักรยานยนต์

หลังจากที่มีการแชร์ออกไปเขาไม่ได้บอกไงคะว่าไปแข่งที่ไหนกัน

ว่าสรุปมาที่ถ้ำโต๊ะหลุมจริงหรือเปล่า

เจอรอยรถจักรยานยนต์

ส่วนชั้นล่างซึ่งจุดนั้นมันมีภาพเขียนสีอยู่
มีรอยล้อรถวิบากนี่แหละ

เบื้องต้นนำป้ายมาติดตั้ง
ห้ามนำรถเข้ามาในถ้ำ

หลังจากนี้ก็จะประสานผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งวัฒนธรรมจังหวัดกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบ
และดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องส่วนกลุ่มที่
คนที่เข้ามาขี่รถวิบากพบว่าผู้จัดเป็นคนในพื้นที่อ่าวลึก
นี่แหละค่ะส่วนคนที่มามาจากจากต่างจังหวัด
บางทีเขาก็อาจจะไม่ทราบไม่ได้ข้อมูลอะไรเนี่ยนะคะ
คนนอกพื้นที่อะคงไม่รู้หรอก เออแต่นี่แหละค่ะ
คนจัดน่ะค่ะเป็นคนในพื้นที่เองเอาส่วนเรื่องล่าสุดเนี่ยนะคะ
จากเหตุการณ์นี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ตอนนี้ค่ะให้เจ้าหน้าที่กรมศิลป์นะคะกลับมารายงานว่ามีส่วนไหนของ
ถ้ำได้รับความเสียหายบ้างอยากจะให้ดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มคนที่
เข้ามาแข่งรถวิบากด้วยเนื่องจากถ้ำโต๊ะหลวงได้รับการขึ้น
ทะเบียนเป็นโบราณสถานเรียบร้อยแล้วมันมีภาพเขียนสีโบราณด้วย
ก็เป็นห่วงถึงความเสียหายเนี่ยนะคะใครเข้ามาทำแล้วนะ
หลังจากนี้ไปจะต้องรับผิดชอบนะคะนอกจากนี้นะคะ
รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าเอาใกล้สงกรานต์แล้ว
หลายคนปักหมุดละจะไปเที่ยวที่ไหน ถ้าไปเที่ยวถ้ำหลวง
อย่าลืมนะคะมันมีภาพเขียนสีมันเป็นสถานโบราณสถาน
เข้าไปเนี่ยมืออย่าไปจับอย่าไปแคะอย่าไปเอาปากกาเขียนอะไรต่าง
ห้ามต้องไปเติมไม่ต้องไปเติมนะคะเอาไปเที่ยวเฉยดูแต่ตานะคะ